เออ นี่นี่ เออ

ปล่อยล้มไปล้มก่อนไปล้มก่อน เออ ไปลมก่อน
รายชื่อทีมในฟุตบอลโลก

มีทั้งหมดสามสิบสองทีมห้ามซ้ำกัน อืม

ซาอุดิอาระเบีย

เฮ้ยเอ๊ะ
เธอแลนด์ อังกฤษ
เฮ้ย เอาหยิบไปแล้ว เฮ้ยบราซิล เอ้ยซ้ำ
กาตาร์ เอ่อ
เอกวาดอร์
ออสเตรเลีย แพ้
มารู โอ้ย โอ้ยโอ้ย

อุรุกวัย อุรุกวัย ไป อุรุกวัยอุรุกวัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูรู้ไว้รู้ไว้ อะ โอ้ลูก
มานี่มานี่มานี่ ไป ไปไปไป อะลูกไป เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
จัดเลยจัดเลยจัดเลยพี่เจ เออเออเออเออเออเออ

โอ๊ยแตกวะเนี่ยโอ๊ย

รู้แล้ว อ๋อไม่เป็นไรไม่แตกไม่แตกหมดแล้ว

แล้วก็ทีมงานเขาเลยบังคับให้มันมาสูบ
แม่ตอนแรกนี่แข็งขันแล้วดูนะแม่ทำใหญ่เลย

ลือดขึ้นหน้าอยู่ ดู หน้าเหงื่อ แตก เหงื่อ ขอขอพัดลม ให้น้อง

แล้วมันยาวอีกอะ กว่าจะถึงอะนะ ใช่

ทีมงานบอกเปลี่ยนลูกโป่งเป็นใบเล็กลงนะ